ส่วนบ้านเราก็จะมีการนำเสนอแผนกับทางสบคนะครับ
หลังจากที่มีการปลดล็อกในเฟสที่สี่
ก็มีการยื่นแผนให้กับการกีฬาแห่งประเทศไทยช่วยพิจารณาด้วยครับ
การกลับมาเตะนะครับของบอลลีกบ้านเรานะครับ
แน่นอนครับหลังจากที่มีการผ่อนปลนระยะที่สี่
ก็จะกลับมาจัดการแข่งขันกีฬาได้
ก็เริ่มมาตั้งแต่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ซึ่งนายพาทิตสุภพงศ์รักษาการเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็บอกว่าทางศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดสิบเก้า
กำหนดให้หน่วยงานราชการเป็นผู้กำกับดูแลแนวทางการจัดการแข่งขันกีฬาทั้งหมด
ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของการกีฬาแห่งประเทศไทย
ที่จะรับนะครับหลักการของแต่ละสมาคมเพื่อนำไปหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ก่อนจะส่งข้อกำหนดที่แก้ไขแล้วก็กลับมาให้แต่ละสมาคมกีฬานั้นได้ดูนะครับ
โดยฟุตบอลมีคิวจะนำเสนอแนวทางกับกกทเป็นสมาคมแรกวันนี้
และเมื่อได้ข้อสรุปสมาคมก็จะประกาศ
ไทยลีกนั้นมีกำหนดการนะครับก็จะกลับมาเตะเกมที่ห้าในวันที่สิบสองกันยายนแล้วก็จะไปสิ้นสุดฤดูกาลในเดือนพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็คือปีหน้าครับ
ไปดูเรื่องของศาสลักหายประโคนครับดาวเตะทีมชาติไทยจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็เข้าครัวโชว์เมนูเด็ด
ข้าวผัดพริกเผาแล้วก็ต้มจืดนะครับเพื่อเตรียมส่งมอบเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลบางกรวยสองแล้วก็สนับสนุนการทำงานในช่วงโควิด
ก็เปิดเผยว่าเลือกทำเมนูข้าวผัดพริกเผานะครับ
แล้วก็ต้มจืดเพราะเป็นเมนูที่คุณแม่ทำให้กินบ่อยตอนอยู่บ้าน
แล้วก็ยังเป็นเมนูที่มีสารอาหารครบถ้วนด้วย
ก็ยังฝากกำลังใจให้กับทีมแพทย์และพยาบาล
ถึงแม้ว่าตอนนี้การแพร่ระบาดของโควิดจะดีขึ้น
แต่อยากให้ทุกคนนั้นปฏิบัติตามผู้เชี่ยวชาญแนะนำครับ